ขอโทษแกก็

ครับ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะไม่ได้ไม่รอบตัวท่าน ให้กราบลงอีกทีนึงได้ไหมครับท่านท่านให้กราบลงอีกทีนึงได้ไหมครับ อย่าไปทำคนอื่นนะ เขาจะโก

รัดอย่างเงี้ยแล้วเลือดที่

ก็มี
ที่ อยู่ในบนรถเนี่ยเขา

มีสองอย่างคือถ่วงน้ำ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังตามคดีใหญ่คดีนี้กันต่อนะคะ
เป็นคดีใหญ่ที่สะเทือนขวัญแล้วก็คนมีอารมณ์ร่วม
มีส่วนร่วมในการทั้งพยายามจะค้นหาพยายามจะเอาพยานหลักฐาน
พยายามที่จะออกความเห็นตั้งแต่เป็นข่าววันแรกเลยนะคะ
แล้วก็มีอารมณ์ร่วมเมื่อได้เห็นไม่ว่าจะเป็นสีหน้า แววตา
การแต่งกายการแต่งหน้าตั้งแต่ตอนที่เป็นข่าวดัง
กินระยะเวลาอยู่เป็นเดือนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ข่าวในจางไป
เพราะว่าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วนะคะก็ว่ากันไป
แล้วก็กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งเมื่อวานนี้เองค่ะคุณผู้ชม
โดยข่าวที่มาเนี่ยไม่ว่าขั้นตอนกฎหมายจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่
แต่ว่าเป้าของการพูดถึงคือเอ๊ะตกลงทาปากขึ้นศาลได้หรือ
อันนี้คนยังมีอารมณ์ร่วมอยู่นะคะเพราะว่าตั้งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย
การแต่งกายการแต่งหน้าการการปฏิบัติต่อผู้ต้องหา
คดีอุจจกรรมขนาดนี้เนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่เองก็โดนตรวจสอบ
วิพากษ์วิจารณ์มากอยู่เหมือนกัน อันนั้นเป็นส่วนหนึ่ง
แต่การกลับมาคราวนี้ในรายการถามตรงเอามาให้คุณผู้ชมได้ตามความคืบหน้าอีกครั้ง
อย่างละเอียดว่าตกลงแล้วข้อกล่าวหาใครโดนอะไรอย่างไรบ้าง
พยานมีกี่คนชัดเจนไหมให้การกับตำรวจว่าอย่างไร
ที่สำคัญคือหลักฐานมีจนมัดแน่นแน่ไหม
เป็นไปอย่างที่ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าผู้ต้องหาดูไม่สลด
แล้วเหมือนกับคุยกันด้วยซ้ำไปนะคะว่าอาจจะรอดก็ได้
คงไม่มีการประหารชีวิตจริงหรอกอันนี้เลยทำให้คนยิ่งมีอารมณ์ร่วมกับข่าว
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันว่าสำนวนที่ทำขึ้นไปแล้วสุดท้ายก็ฟ้องเนี่ย
แน่นแค่ไหนอ่านมาหมดแล้วนะคะ
พ่อแม่และทนายยิ่งอ่านละเอียดหนักเลย

สามท่านมาคุยกันในรายการกับเรานะคะ
ทนายความของครอบครัวของน้องแอ๋มนะคะทนายนพดลศรีดาทันค่ะ
คุณพ่อสุชาติคำเพิงใจและคุณแม่พิชชาภาคำเพิงใจ
สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีค่ะ จ สวัสดีครับสวัสดีครับ

แต่จริงแล้วเพิ่งไม่กี่เดือนนี้เองนะคะ
แต่ว่ามันจางไปจากข่าวระยะหนึ่งแต่ว่ามันกลับมาใหม่นะคะ
เอาสภาพจิตใจคุณแม่ก่อนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าตอนนั้นไม่ใช่แค่ต้องต้องรับให้ได้ที่ลูกจากไปนะ
แต่ว่าคือแม่ก็จะเหมือนกับมีคนบอกว่าน้องโดนอย่างนั้นน้องโดนอย่างนี้
มีหลักฐานอย่างนั้นอย่างนี้แม่ก็จะรู้เยอะทั้งจริงทั้งไม่จริง
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ล่ะเป็นยังไงบ้างจนถึงวันนี้
ก็ตอนนี้ก็แน่ใจแล้วค่ะว่าหลักฐานเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็แน่นมาก
จากที่แม่เห็นสำนวนนะแม่ก็มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ทำงานเต็มที่
แล้วแม่ก็ยังทำใจไม่ได้เกี่ยวกับลูก
ก็คือนึกถึงเขาก็ยังเสียใจอยู่ทุกครั้ง
แต่ณวันนี้คือได้เห็นสำนวนแล้วก็ คือดีใจว่า เราต้องได้รับความยุติธรรมแหละ
ถึงผู้ต้องหาจะออกมาปฏิเสธก็ไม่เป็นไรก็คือสิทธิ์ของเขานะคะ
เขามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ แต่ขบวนการยุติธรรมต่าง
แล้วก็ทางศาลท่านต้องมีความยุติธรรมกับเราอยู่แล้ว

ในช่วงที่ผ่านมาคุณแม่คือจริงขออภัยนะคะที่ยังต้องใช้รูปน้องอยู่ในข่าวบ้างนะคะ
ขออภัยจริงคุณแม่เหมือนกับสิ่งที่นึกถึงแล้วทำให้แม้กระทั่ง
ยังมีลูกสะอื้นขึ้นมาตอนที่เราคุยกันวินาทีนี้เนี่ยคือแม่นึกถึงอะไร
นึกถึงสิ่งที่เราไปเห็นมาในสำนวนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
หรือมองหน้าลูกก็ร้องไห้แล้วหรือยังไงคะ
ก็ หลักคือเห็นแค่เห็นหน้าลูกก็ ยังกินข้าวไม่ได้ถึงทุกวันนี้
แต่พอเห็นสำนวนแล้วก็ทำให้เราแอ๋มได้รับความยุติธรรมอยู่นะลูกจากหลักฐานที่แม่เห็น

กำลังจะถามว่ามันมากหรือน้อยกว่าที่แม่รู้
สิ่งที่เราไม่เคยรู้แล้วเราเราได้เห็นอีกเยอะมากค่ะ

อ่านเป็นบางส่วนที่สำคัญเจ้าหน้าที่จะเปิดให้ดูว่าเนี่ย
คือรายละเอียดตรงเรื่องราวมันใช่ไหม
เป็นตั้งแต่ก่อนก่อนฆ่าแล้วก็หลังฆ่า
เตรียมการมาก่อนฆ่าทุกจุดมีกล้องวงจรปิดหมด
แม่เลยมั่นใจว่าท่านทำงานได้ดีจริง
คือแสดงว่าหลักฐานเนี่ยละเอียดกว่าตอนแรก
ละเอียดทุกมุม ทุกจุด
หลักฐานเนี่ยมันชิ้นต่อชิ้นต่อชิ้นใช่ไหม

ก็ไม่ได้อ่านหมดนะครับแต่เพียงแต่ว่า
ตามที่ดูเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าทาง เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานเต็มที่นะครับ
หลักฐานที่ได้มาก็ชัดเจน นะครับ
ตามที่ผมดูก็รอดยาก ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่นะครับ อืม
แล้วก็ทางเรื่องทั้งหมดก็คือฝากคุณพี่ทนายไว้ นะครับ อ่า
เพราะว่าหลักฐานตามที่พวกผมอ่าน ไม่ไม่ไม่น่าจะมีปัญหา นะครับอืม
เพราะว่ามันรัดกลุ่มทุกจุดเลย

มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการหั่นการฆ่าการวางแผนต่างนะครับ
คือเราไม่ใช่ทนายเราไม่ใช่ตำรวจเราอ่านเรายังว่ามัดแน่นใช่ไหม

แล้วก็สิ่งที่พวกผมไม่เคยรู้ก็รู้
พอมาอ่านดูก็รู้ก็ชัดเจนขึ้นนะครับ

เช่นอย่างเอามีดเอาอะไรไว้ในรถ

อย่างนี้ก็อยู่ในสำนวนนะครับ
พอมันอยู่ในสำนวนมันกลายเป็นเนี้ยอันนี้คือทางการเลยยิ่งชัด กับความเชื่อที่เราอาจจะมีหรืออาจจะมีคนบอกก่อนอัน นี้คือพอ มันเป็นลายลักษณ์อักษรมันชัดอันนี้เลยมั่นใจ แต่ก็อย่างที่คุณแม่บอกมาสักครู่นี้อย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทำมากี่ร้อยกี่พันหน้า ใช่ครับ ค่ะ ค่ะมัน ชัดเจนขึ้น ใช่ครับชัดเจนมั่นใจ
แต่สุดท้ายนะตอนนี้เนี่ย

ข้อหาที่ใหญ่ที่สุดคือข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ครับร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มาตราสองร้อยแปดสิบเก้า

แต่ว่าเขาไปรับสภาพว่า
ซึ่งเมื่อวานนี้ทนายก็ถามอยู่ว่า
ฆ่าคุณไม่ได้ฆ่า นะฮะ ค่ะ
เป็นข้อหาใหญ่เลยก็คือ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นคดีหนึ่ง

ทนายตามคดีนี้มาตั้งแต่รู้ว่าเป็นน้องแอ๋ม
แล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่คุณยายเขา
แล้วก็คุณตาเขาที่ตายไปแล้ว

นะฮะก็รู้จักกับทนายดี

รับสารภาพประกอบภาพทุกอย่าง
นะฮะแต่ว่าพอมาขึ้นศาลบอก

คือตอนไปทำแผนที่เราได้ยิน
กันคือดิฉันไม่ได้เรียนกฎหมายนะคะที่เราได้ยินกันคือทำแผนประกอบ

มีทั้งหมดมีตั้งแต่ตอน
มีตั้งแต่น้องแอ๋มเนี่ยสี่ห้าโมงเย็นเนี่ย

ถนนไปไปบ้านกอกหลังจากนั้นน้องแอมจะกลับมาหอพักที่ถนนเหล่าดี
แล้วก็โดนชุดนี้โทรศัพท์เรียก
แล้วก็มีตั้งแต่หลักฐานว่า
มาฆ่าน้องแอ๋มโดยเฉพาะมีการเดินทางมาจากประเทศไต้หวันสองคน
แล้วก็ไปเช่ารถ
ซึ่งเจ้าของรถเขาก็บอกว่ารถที่เช่าเนี่ย

แต่ณขณะที่เอาน้องแอ๋มขึ้นไปนี่มีเชือก
ซึ่งเชือกนี่ไม่ใช่เชือกแบบหาได้ธรรมดา
เป็นเชือกที่เขาใช้จูงสุนัขนะฮะ
ทีนี้มัดมือมัดมือมัดเท้าในดิ้นไม่ได้

แล้วก็มีมีดมีดเขาเรียกว่ามีดมีดมีดประโต้
มิโต้นะฮะนี่ก็ในคำฟ้องก็เขียนว่ามิโต้
มีดโต้นี่ก็คือมีดดวงใหญ่ๆที่ชาวบ้านเอาไว้ฟันไม้นะ
คือที่เราเรียกว่าอีโต้ป่ะ มามีดอิโต้
แล้วก็มีเลื่อยธนู
เลื่อยธนูนะฮะเลื่อยธนูอยู่บนรถหมดแล้ว
แล้วก็พร้อมกับถุงที่ใช้มัด
คือที่บอกทั้งหมดนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่ามันเลยพุ่งไปที่
ข้อกล่าวหาว่าฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
แต่เมื่อกี้ที่ทนายพยายามจะบอกดิฉันกำลังจะบอกว่า
คือถ้านักศึกษากฎหมายมาดูคดีนี้เนี่ย
มันอาจจะแปลกตรงที่ตอนมีแผนประกอบคำรับสารภาพ
มันก็มีจุดต่อจุดต่อจุดอย่างละเอียด
เพียงแต่ว่าพอขึ้นศาลปุ๊บปฏิเสธข้อหาฆ่า อ่า ปฏิเสธข้อหาฆ่า แล้วก็แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าเราก็มีว่าผู้ต้องหาด้วยกันเองนี่แหละนะฮะ
อันนี้เอาเป็นสดเลยว่าก่อนที่จะมามีทนาย
มันก็มีคำให้การที่จะพูดความจริง
วินาทีต่อนาทีต่อวินาทีว่าใครทำอะไรตอนนั้น

เอางี้เอาทีละเรื่อง

แต่ว่ามันก็แปลกตรงที่คดีนี้เนี่ยผู้ต้องหาปฏิเสธในชั้นศาล

ปฏิเสธในชั้นศาลคำถามข้อแรกก่อน
การปฏิเสธในชั้นศาลแม้ว่าจะทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปแล้ว
มันทำให้คดียากขึ้นหรือว่าไม่มีผล

ที่ศาลเนี่ยท่านจะนั่งเป็นกลางในการฟังพยานหลักฐาน
นะในการฟังพยานหลักฐานในการที่เขาปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่าเนี่ย

นะ มันก็จะเป็นดาบสองคม
ถ้าเขาสู้เขากะว่าจะสู้หลุดเขาจะหลุดไปเลย
แต่ถ้าสู้ไม่หลุดก็คือโดนโดนหนักที่สุดในในในในความผิดนี้ในในการลงโทษ

มันเกิดขึ้นมาถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันหนีไม่ออก
หนีไม่ได้หรอกครับมันมีหลักฐานอยู่ครับ
ทนายค่ะเหมือนเหมือนที่รายการถามตรงทำนะคะ
คือเราจะถามทุกอย่างที่เราสงสัยแทนคุณผู้ชมนะคะ
อันไหนที่คิดว่าถ้าตอบแล้วไม่เป็นผลดีต่อการสู้คดีไม่ต้องตอบ

เรียนขอคำอธิบายก่อนค่ะเขาปฏิเสธข้อหาฆ่า
คือเขาจะไปเริ่มต้นรับสารภาพก็คือเรื่องของการอำพลางศพ

ซ่อนเร้นการฝังกันนะย้ายการทำลายศพ
แล้วก็ค่อยมีข้อหาอื่นตามมาแต่ขอกลับมาที่ข้อหาใหญ่สุดก่อนคือ

ที่เขาจะสู้โดยการปฏิเสธเพราะกำลังจะบอกว่า
ไม่ได้ฆ่าโดยไตรตรองใช่ไหมเหมือนกำลังจะให้เข้าใจว่าพลั้งมือฆ่าเหรอคะ
คือถ้าพูดง่ายอย่างทนายว่าความมาสามสิบปีเนี่ยนะ
ประสบการณ์ข้างในจริงแล้วก็ไม่ใช่อายุเยอะก็

คือเขามองว่าไม่มีประจักษ์พยานเห็นการฆ่า

แล้วก็พวกกันทั้งนั้น อีกหนึ่งคือเสียชีวิตไปแล้ว ใช่

อีกสี่คนก็คือพวกจำเลยในชุดนี้

ก็เลยเหมือนว่าไม่มีใครเห็นละคน

แต่ว่าในคำให้การครั้งแรก
ที่เอามาแล้วก็มามารับสภาพ

อันดับแรกก็คือ พูดเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดก่อน อืม

กระทั่งว่ามีดอีบาโต้อยู่ตรงไหนก็ไปได้มาแล้ว

คือหลักฐานที่ใช้ในการฆ่าและหั่นศพเนี่ย
ก็คือผู้ต้องหาเป็นคนบอกเราถึงไปได้มา
ทนายขอกลับมาที่ข้อกล่าวหาก่อนนะที่ถ้าเราอ่านเกมเขา
การที่เขาปฏิเสธข้อหาฆ่าเนี่ยคือเขาปฏิเสธว่าไม่ได้ไตรตรองเพื่อไปฆ่า
กำลังจะบอกว่าอาจจะพลั้งมือหรือทะเลาะวิวาสหรือยังไงคะ ไม่ถ้าตรงนั้นก็ถ้าถ้า
ถ้าตรงนั้นจะเป็นมาตราสองแปดแปดก็คือฆ่าโดยไม่ไตร่ตรอง
แต่อันนี้เขาไม่รับฆ่าโดยไม่ไต่ตองก็ไม่รับนะ
คือสองแปดแปดก็ไม่รับสองแปดเก้าก็ไม่รับนะ
แต่รับว่าได้ทำร้ายร่างกายซึ่งรับสองคน
ทำร้ายร่างกายคือจำเลยที่หนึ่งน้องเปรี้ยวแล้วก็น้องเอิญจำเลยที่สอง
ส่วนจำเลยน้องแจ้จำเลยที่ห้าแล้วก็จำเลยที่สี่เนี่ย วสิน
ก็ไม่รับนะว่าทำร้ายร่างกายคือไม่ได้ทำร้ายร่างกาย
เหมือนวัดสินจะบอกว่าเขาให้ผมขับรถผมก็ขับไป
เป็นหลักก่อนคือเปรี้ยวนะคะคือหลักเลยของคดีนี้คือเปรี้ยว
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเขาปฏิเสธทั้งข้อหาฆ่าโดยไตรตรอง
และปฏิเสธทั้งฆ่าโดยไม่ไต่ตอง
ฆ่าโดยไม่ไตร่ตรองก็ปฏิเสธปฏิเสธข้อหาฆ่าไปเลย
คือการการฟ้องคดีนี้เขาฟ้องคดี
กำลังจะถามว่าแล้วที่ทนายถามเมื่อวานในศาลว่า
แล้วถ้าคุณจะรับแค่อำพางศพแล้วข้อหาฆ่า

เขาเขาไม่กล้าตอบเพราะว่าเขามีทนายเขาทนายเขาหกคน

เขาหนึ่งต่อหนึ่งหรือเขาเป็นชุดเขาหนึ่งต่อหนึ่ง
มันมีมีคนหนึ่งจ้างทนายมาสอง

ไม่หมายถึงทางทางเปรี้ยวอะมีทางเปรี้ยวมีตัว

ซึ่งแล้วเราไม่ได้คำตอบอะไรใช่ไหมว่าตกลง

เขาไม่ตอบเพราะว่าเขาก็ยัง
เขาพูดจริงเขาเป็นสิทธิ์ของเขาในการไม่ตอบ

เมื่อวานจริงๆแล้วเนี่ยนะคะผู้ต้องหาเนี่ยไปขึ้นศาลเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา ใช่ไหมคะ ใช่ ศาลจะต้องอ่านศาลพวกศาลจะต้องอ่านข้อกล่าวหาอย่างละเอียดเพราะมันเป็นคดีที่ข้อหาเยอะ
พร่วมกันพกพาอาวุธมีดมีดเนี่ยมีดที่ว่าน่ะมีดโต้เนี่ย

โดยไม่เหตุอันควรแล้วก็ร่วมกันอ่า
มีรับของโจรด้วยแล้วก็มีเสพยาเสพติดด้วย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

เพียงแต่ว่าเหมือนกับเราแยบไปเพราะว่า นายก็แยบไปว่า

แล้วพวกคุณไปได้ศพของแอ๋มเนี่ยมาจากไหนอะ อะเอาแค่นี้ก่อน อันนี้ข้อหาใหญ่ที่สุดนะคะคุณผู้ชมข่าวถึงออกมาบอกว่าสุดท้ายในศาลเนี่ย

ที่เคยคิดว่ามีพอสมควร
ดูจากสำนวนแน่นกว่าเดิม

แต่ทำไมยังกล้าปฏิเสธข้อหานี้

คุณผู้ชมคะเราคุยกับทางคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ

แล้วก็มีการคุยกันถึงว่าสำนวนเป็นยังไง
เพราะว่าตอนนั้นมีความกังวลจากพ่อกับแม่เอง

ใช่ไหมคะหรือแม้กระทั่งมีนักกฎหมายให้ความเห็นด้วยซ้ำไป
บอกว่าขึ้นอยู่กับว่าหลักฐานด้วยนะ
ไม่ได้แปลว่าเห็นว่าชัดแล้วจะเป็นแบบนั้น
ใช่ไหมคะอาจจะเห็นว่าผิดแต่ไม่รู้จะโดนข้อหาไหน
ใช่ไหมคะซึ่งตอนนี้เคลียร์แล้ว

แต่เราก็ยังมั่นใจในในหลักฐาน
ปฏิเสธยังไงก็ไม่รอดหลักฐานสำนวนต่าง

คือพ่อกับแม่ไม่ได้เจอหน้าของเปรี้ยวและผู้ต้องหาคนอื่นเลยใช่ไหมค

ไม่เคยได้เจอกันตั้งแต่วันที่ทำแผน

ตอนนั้นก็เป็นแค่น้ากับยาย

เมื่อวานนี้ขั้นตอนเนี่ยพ่อกับแม่แอ๋มไม่ต้องไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ

เป็นขั้นตอนที่ท่านผู้พิพากษาเนี่ย ถามสอบถามจำเลย
แต่อายการโจทย์และก็ทนายโจทย์ร่วมก็ไปร่วมรับฟังเพื่อรักษาผลประโยชน์
ก็ฝาก แต่ว่านัดต่อไปนี่ต้อง
ดูแลแทนมีอะไรก็โทรหาเราได้ นัดต่อไปจริงๆแล้วก็ดี
อาญาเนี่ยนัดแรกนัดแรกนัดต่อไป
เขาจะเรียกว่านัดในการเดิมเนี่ยเขาเรียกว่านัดสมารฉันท์ พอที่จะเกลี่ยได้ไหม

ถ้าเป็นคดีแพ่งจะเรียกไก่เกลี่ยแต่ทุกวันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นนัดในการรักษาสิทธิ์ของจำเลย

นัดนัดต่อไปจะต้องได้ไปเพราะว่าทางด้านคุณ ลุงเนี่ยแม่เขาเนี่ย

ถ้าถ้าโทษเนี่ยโอเคเรื่องอาญาเรื่องโทษมันก็เหมือนเดิม
แต่ถ้ามีการเยียวยากันบ้างไหมมีการที่จะคุยกันบ้างไหมเนี่ย
มันก็เป็นเหตุในการบรรเทาโทษ
แล้วก็จะถามทางจำเลยก่อน
ถ้าเขาปฏิเสธว่าจะไม่คุยเลยก็ไม่ต้องคุยกัน
ก็นัดสืบพยานตรวจหลักฐานตรวจพยานหลักฐานทั้งหมด
เมื่อวานนี้ดูท่าทีเอาท่าทีที่เราสังเกตดู
ผู้ต้องหาแต่ละคนโดยเฉพาะเปรี้ยว
ให้ผมพูดตรงไหมครับ

เพราะว่ารายการถามตรงคุณจอมขวัญใช่ไหม

คือมันหมดมันคือมันหมด สภาพมันไม่มีสภาพแล้วฮะ คือ

คือจะเห็นในภาพเขาจะเป็นคนสวยคนอะไร

ภาพจากที่เห็นแต่ที่แรกคือแบบเพอร์เฟค
ใครเห็นก็สวยแบบระดับแบบดาราเลยอย่างนี้
แต่พอเมื่อวานพี่นบไปเห็นแบบ

คือคนเราเนี่ยไม่สบายกายเนี่ยยังเอาหมอรักษาได้

ให้ปฏิเสธก็ไม่ได้ปฏิเสธด้วยความมั่นใจเหรอคะ

ของผู้ต้องหาเนี่ยมีความกังวลมากแล้วก็ ถ้าจะพูดเหมือนเหมือนเราก็คือ
เหมือนกับว่าน่าจะเกิดความกังวลมาก คนไม่เคยเข้าคุกลองไปเข้าคุกแล้วก็
ถ้าผมบอกตรงคุณจอมขวัญนะ ผมไม่เคยมีประสบการณ์เข้าคุก
แต่ว่าผมมีพักพวกที่อยู่ข้างในเยอะ ถ้ายิ่งแสบเข้าไปหรือว่ายิ่ง ยังไงคะ
ยิ่งประเภทร้ายเข้าไปไปอยู่ในคุกเนี่ยเจ้าถิ่นเขาเนี่ย
ค่อนข้างที่จะให้ความเป็นดูในการสั่งสอนอยู่นะคือคือเขามีเจ้าถิ่นนะอยู่ในนั้น
เข้าใจเข้าใจ ทีนี้ขอกลับมาที่คดี อ่าคือที่ถามว่าเห็นแล้วที่เห็น ครับผม
หน้าแล้วเป็นยังไงเนี่ยเพราะว่ามันเป็นประเด็นของเมื่อวานนี้ที่คนวิพากษ์วิจารณ์เรื่อง
การทาลิปสติกอะไรก็แล้วแต่นะคะกลับมาที่หลักฐาน ที่มั่นใจที่สุดเนี่ย
ที่มั่นใจที่สุดว่าสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาฆ่าแอ๋มโดยไตรตรองไว้ก่อนคืออะไรคะ?
คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะหลักฐานวิทยาศาสตร์นี้ เดี๋ยวทนายก็คงจะไม่ค่ะ
คือทางวิทยาศาสตร์เดี๋ยว บอกเท่าที่บอกได้เอาเอาไม่มีผลกับคดีค่ะ
คล้ายว่ามันจะมีคนที่ฆ่าก็จะมีพวกเส้นผมเกี่ยวข้องกับดีเอนเอเสื้อ
เสื้อที่ใส่ในวันนั้นก็เปื้อนเลือดของน้องแอ๋มคนตายหมด นะฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือ
สัญชาติยานของผู้ต้องหาเนี่ย ยิ่งรวมกันอย่างเงี้ยมันก็ต้องพูดเอาตัวรอด
นะต่างคนต่างพูดว่าคนนี้ทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนี้ผมไม่ได้ทำ อ่า
ฉันไม่ได้ทำ ซึ่งตรงนี้ ประกอบกับหลักฐานและพาไปเอาของกลางด้วย
สถานที่เกิดเหตุด้วยและวงจรปิดด้วยและที่สำคัญก็คือ ข้อความจากโทรศัพท์และเบอร์โทรศัพท์ที่โทร
และข้อความที่พูดด้วย โอ้โหในสำนวนมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เยอะมากค่ะ แล้วชัดใช่ไหม มี หมดฮะ มี
ชัดครับ ชัดคือไม่ใช่แค่มีคือมีแล้วชัดด้วยใช่ไหมซึ่งที่ทนายบอกคือกำลังจะบอกว่าทุกอย่างที่บอกเนี่ยคือมันประกบกันจนมันยังไงก็เข้าไต่ตองไว้ก่อนแน่ ชัดด้วย
เข้าไตรตรอง เอ่อเท่าที่บอกได้นะคะที่ฉันต้องถาม ไตร่ตรองที่เมื่อกี้บอกว่าบนรถ บนรถคันนั้นเนี่ยมีอุปกรณ์ทุกอย่างเลย
อันนี้เนี่ยพิสูจน์ได้ชัดเจนแล้วว่าอุปกรณ์ฆ่าและอำพลางศพเนี่ยมีอยู่บนรถก่อนแอ๋มขึ้นรถ
ครับมันมีคนรับสารภาพในกลุ่มนี้ แล้วก็มันไม่มีที่ไปซื้อคือถ้าบอกว่าค่ายแอมตอนตีห้าเนี่ย อ่า
แล้วคุณไปเอาเลื่อยธนูมาหั่นศพเนี่ยคุณไปซื้อที่ไหนตีสี่ตีห้ามันปิดหมดแล้ว
เลื่อยธนูเนี่ยมันต้องซื้อตอนกลางวันนะร้านเขาเปิดเป็นเลื่อยของช่างนะฮะ
ที่เขาใช้เรื่อยนะฮะ ไม่ไม่มีตามร้าน อ่า แม้กระทั่งว่ามีดอิโต้เนี่ย
มีดอิโต้เนี่ยมันไม่มีเซเว่นไม่ขายนะครับ มีดอิโต้ ค่ะ อ่าอ่า
ไม่ใช่ซื้อที่ไหนก็ได้มันต้องซื้อร้านเฉพาะ เขาเขาเตรียมขึ้นมา
ทุกอย่างทั้งเชือกเชือกนี้เป็นเชือกรัดคอหมา
เชือกแบบที่เขาใช้ผูกคอหมาค่ะ ขอขอโทษนะคะขออนุญาตอย่างนี้
คือเป็นเชือกที่ใช้เพื่อทำร้ายหรือจริงเป็นเชือกที่บอกว่าเชือกรัดคอหมา
คือเชือกจูงหรือยังไงคุณแม่ ใช้จูงแล้วก็ใช้แบบที่แบบคล้องคอน่ะ
เวลาเขา จูงไป เล่นเนี่ยแหละค่ะอ่าอ่า คือ มันถ้าถ้าถ้าพูดจริงๆว่ามันแข็งแรงจนไม่สามารถจะดิ้นหลุดได้หรือ ขาดได้ ค่ะ เส้นใหญ่ๆอะ
คือมัน ใช่ มันจะไม่เหมือนเชือกพวกเชือกผูกวัวผูกควายทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ ความหมายที่พูดคือเส้นมันใหญ่ เส้นใหญ่
คือเขาต้องเตรียมที่มันแน่นเพื่อเพื่อที่จะมามัดลูกเราเตรียมเตรียมถุงดำมาเตรียมเลื่อยเตรียมมีดมีดอิโต้เนี่ย

แล้วพอฆ่าเสร็จมันก็ไปตีตัว

กล้องวงจรจับได้หมดทุกจุดนะคะ

ตอนไปตีตัวที่ช่องไหนเขาเห็นหมด
ขึ้นรถทัวร์อะไรเขาเห็นหมด
คุณจะดิ้นไม่หลุดแน่ค่ะเพราะว่าหลักฐานเยอะ
หมายถึงพอลงมือเสร็จแล้วเนี่ยที่จะเตรียมหนี
ก็มันก็มีกล้องวงจรปิดแต่ละจุดจับไว้

ทุกจุดในเขตขอนแก่นเนี่ยค่ะ

บอกว่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่แม่เล่าให้ฟังมาเนี่ย

ออกมาหาเราตรงจุดนี้จุดนี้ อ่า

ปกติแล้วชุดนี้เขามีรถของเขานะ

แต่ที่เขาต้องการเช่ามาเนี่ยเพื่อว่า

มันจะไม่ ได้โดน เขา ใครก็ จับไม่ได้ไม่เป็น หลักฐานด้วยแล้วก็ไม่โดนเขาด้วย

มันไม่มีมีดไม่มีอุปกรณ์การฆ่าหรือหั่นศพ

ไม่มีแม้กระทั่งใต้ท้องรถใต้อะไร
คือแกไม่มีอะไรเลยมีแค่ยางอะไหล่ อ่า
แล้วที่เขาไปทำแผนว่า

ของกลางทิ้งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้

แสดงว่าที่รับสารภาพตั้งแต่รอบแรกอะ

แล้วผมบอกจริงนะสื่อพยานเที่ยวนี้ห้าคนเนี่ย

เพราะว่า ต่างคนตัวรอด คือต่างคนต่างต้องการเอาตัวรอด

เพราะฉะนั้นแปลว่าที่ทนายมั่นใจคือว่า
พยานหลักฐานโทษนะคะหลักฐาน

เมื่อเอาไปเทียบกับตอนแรกที่

ตรงกัน ตั้งแต่ตอนนั้น เพราะฉะนั้น ตรงกันหมดแม้กระทั่งของกลาง
ต่อให้ปฏิเสธข้อหาฆ่าในศาล

ทีนี้มันชัดมันชัดไหมว่า
ใครเป็นใครเป็น
หัวโจกของการฆ่าแอ๋ม

มันชัดมันชัดทุกรายละเอียด
ชัดแต่ว่าเราก็ยังไม่อยากจะเปิดเผยว่า

แต่เอางี้งั้นถามเท่าที่ถามเท่าที่อยากรู้

คนที่เป็นคนตัดสินใจ

แต่ว่าแต่ว่าชุดที่ไปด้วยกันเนี่ย

แก๊งเดียวกัน อะกำลังจะถามว่า

ตัดสินใจที่จะถึงว่าจะต้องฆ่าแอ๋มเนี่ยนะเอางี้แล้ว
ว่าจะถึงขนาดฆ่า รู้ รู้
นัดเจอกันตรงนี้เพื่อจะไปเชื่อดคนนี้
ทุกอย่างคือมันคำพูดเขาจะรู้กันเลยว่าเขาจะไปทำอะไร

มีว่าใครรู้รับรู้แล้วตัดสินใจไปด้วยกัน
อันนี้ถึงขนาดมีเป็นคำพูด

พ่อแม่เล่าเล่าเกินที่อยากให้บอกรีบรีบบอกนะ ไม่ผมไม่บอกงั้น
ผมจะบอกคุณจอมขวัญแล้วก็ แม่น้องแอ๋มพ่อน้องแอ๋ม

สาเหตุที่สาเหตุที่มีปัญหากันเนี่ย

ว่ามีความขัดแย้งอะไร ก็นี่แหละความขัดแย้ง
เรื่องเรื่องที่เคยไปแจ้งเรื่องยาเสพติดที่ว่าสามีเก่าเขาเคยโดนจับอะไรแค่นี้แหละ
หรือว่าสาเหตุยืมเงินสามหมื่นยังไม่คืนกันใช่ไหม

เงินมันคงคงไม่ใช่หรอกมันจะเป็นเรื่องหมั่นไส้ที่ที่ว่าไปทำให้แฟนเขาต้อง

เพราะว่าสาเหตุนี้มันก็ไม่ถึงขนาดที่ว่าจะต้องมาโหดเยี่ยมแบบเลวร้ายและขนาดนี้
แล้วก็ สามารถที่ว่าเปรี้ยวเนี่ยถ้าเปรี้ยวเนี่ยมีบาดหมางกันกับแอ๋มเนี่ย
ตัวเอิญกับแจ้มันไม่ได้บาดหมางแต่เอิญกับแจ้กับวสินอะไร เนี่ย
ก็ยอมที่จะทำร่วมกระบวนการไปด้วยเนี่ยมันต้องมีอย่างอื่นไหมที่ผมติดใจอยู่นะ
คือลักษณะว่ามันสาเหตุแค่นี้มันถึงกับขนาดนี้

มันอาจจะ มีอะไรลึกๆไปกว่านั้นที่ เราอาจ จะไม่รู้ ใช่ มันจะ ลึกกว่านี้ไหมนะ
เดี๋ยวคือทนายไม่คิดว่าแค่เรื่องของการไปทำให้แฟนเปรี้ยวเขาโดนคดีไม่ไม่น่าจะใช่แค่เงินไม่กี่หมื่น ค่ะ
คือทนายคิดว่ามีอีกใช่ไหมคะ
เดี๋ยวการมีสาเหตุมากกว่านี้หรือมีแค่นี้มันมีผลต่อการสู้คดีไหมคะ
มันมีผลกับการการสู้คดีด้วยแล้วก็มันมีผล ในการที่ว่ามันมีสาเหตุอะไรกันถึงถึงถึงถึงต้องมาทำกันถึงขนาด

คือจริง ๆ แล้วเนี่ยที่ที่แอมเนี่ยบอกว่าเคยไปทำให้แฟนเปรี้ยวติดคุกเนี่ย ตอนนั้นมันมันเขาโดนจับเรื่องเสพกับไอ้บ๊อบบี้
เขาก็บอกว่าเอายามาจากใครเขาบอกเอามาจากคนนี้แค่นี้มันก็เป็นธรรมดาของร้อยทับสอง
เรื่องยาเสพติดเขาก็จะถามตรงๆว่าคุณเอามาจากใคร
ตำรวจถามแล้วคุณจะได้บรรเทาโทษด้วยเขาบอกว่าเอามาจากคนนี้ ก็คือพูดตามความจริง
ที่ทนายเล่ามาเนี่ยคือไม่คิดว่าบาดหมางแค่เรื่องแค่นี้จะพาไปให้ถึงขนาดวางแผนฆ่า
ขนาดนี้แล้วก็จ้องที่จะว่าแอมกับแอมนี่มาขอนแก่นเมื่อไหร่นี่นั่งเครื่องบินจากไต้หวันมาโดยตรงเลยเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเรื่องนี้เรื่องที่บอกวางแผนขนาดนี้เนี่ยนะคะแล้วเมื่อสักครู่นี้บอกตั้งแต่ต้นรายการบอกว่า

กันเอง คือในกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนตอนให้การตอนแรกเนี่ยซัดกันเองเลยทำให้มันสา
ต่อจุดต่อจุดในสำนวนได้สักครู่ค่ะ อันนี้คือเพจสุดท้าย คุณผู้ชมคะข้อหาที่โดนเนี่ยข้อหาที่หนักสุดคือ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะคะ
นั้นก็จะเป็นอำพลางศพนะคะลักทรัพย์กักขังหน่วงเหนียว
พกอาวุธนะคะรับของโจรแล้วก็ยาเสพติด
รับของโจรเนี่ยกับยาเสพติดเนี่ยคือโดนโดนแค่คนเดียว
รับของโจรก็คือจำเลยที่สาม น้อง เบนซ์ รับของ อ่า รับ
ใช่รับของโจรคือเบนท์แล้วก็ยาเสพติดเนี่ย
โดนคือแจ้เนี่ยโดนเข้าไปด้วยนะคะ
ทีนี้กลับมาถึงที่ทนายพูดไว้ตั้งแต่ตอนแรก
บอกว่าที่มันชัดเจนนอกเหนือจากที่แผนประกอบคำรับสารภาพ
มันตรงกับหลักฐานเมื่อเอามา
จากตอนนั้นเอามาดูกับสำนวนมันตรงกัน

และที่สำคัญคือว่าในกลุ่มผู้ต้องหากันเองคือตอนที่โดนสอบตอนแรกนั่นแหละ ครับ

ก็เอาง่ายๆว่าอย่างอย่างตัวอย่างนะฮะ
อย่างวสินเนี่ยโดนจับคนแรก

คือวศินนี่คือหนึ่งในสี่คน

พอเข้าไปปั๊บวสินก็จะพูดลักษณะว่าผมเนี่ยเขาไปเช่ารถมา

พอทำอะไรบ้างถึงขั้นตอนว่าเอาเขาเข้ารีสอร์ทตอนนั้นนี่

ใครเป็นคนอุ้มไว้ใครเป็นคนฟันใครเป็นคนผ่า
แล้วให้เอาไปทิ้งศพ
ตรงที่เขาไปทิ้งศพเนี่ยคือบ้านของเปรี้ยว

เนี่ยชุดพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยที่ไป

ยังไปงงเลยนะเนี่ยทางรถเร็วมาก

คือที่เอาไปซ่อนเนี่ยถ้าพูดจริงว่า

ชาวนาชาวบ้านไปอยู่แถวนั้นไปเห็นเนี่ย
ถ้าอีกสักสามสี่วันไม่มีใครเห็นนะครับ
มันก็จะเลิกเน่าเลิกเหม็นแล้วไงมันจะแห้ง

คือบังเอิญว่ามีคนผ่านไปปกติแล้วแถวนั้นไม่มีคนผ่านนะฮะ

ตอนที่พ่อกับแม่ไปก็คือเส้นทางนี้คือ

ลึกผ่านป่าเข้าไปลึกมาก
วิ่งเข้าไปข้างใน คือ ต้องคุ้นเท่านั้น
ต้อง คุ้น คุ้นแล้วก็มัน ไม่ ใช่ครับ ต้องเป็นคน ที่รู้เส้น ทาง

ในระหว่างนั้นมีคนไปแบบบังเอิญ
คงจะเป็นน้องแอ๋มอยากให้รู้ว่า

มีถ้าเกิดว่าผ่านอย่างนั้นมา สามสี่ วันก็แห้งแล้วครับ

เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผูกเข้าไปว่า
คือที่วางมาทั้งหมดเนี่ย

เพราะว่ามีการโทรศัพท์ให้บินมาจากไต้หวัน

ได้ได้แอ๋มมาอยู่ขอนแก่นหรือยัง

อันนี้บอกได้ไหมว่าใครโทรหาใครใครคุยกับใคร

เป็นพยานที่เห็น มีการโทรไป ที่ไต้หวันด้วย แต่คืออันนี้แหละมีส่วนที่

แต่เขาอาจจะสู้ได้ไหมว่าเขาก็ไม่ได้อยากให้ถึงตาย

พฤติกรรมของเขาคือเขาพยายามจะ

ถุงที่มัดจนขาดอากาศตาย

คือตั้งใจผูกให้เงื่อนตายเลย

ทีนี้มามาถึง
สิ่งที่กังวลบ้าง

พยานที่จะบวกเข้าไปในศาลนะคะ

มีอะไรที่คิดว่ามันจะทำให้

ยากหรือหลุดข้อหาใหญ่มีไหมคะ

ผมว่าไม่หลุดแล้วก็ไม่ได้ยาก

ไม่ได้ยากในคดีคดีนี้

ผมก็คงจะคัดค้านประกันตัวอยู่
เพราะว่าตอนนี้อายการคัดค้านไปแล้ว ค่ะ

ตามกฎหมายใหม่เนี่ยทางผู้เสียหายก็

คัดค้านและไม่อยากให้ออกมา

เขาจะมาเหมือนกับว่ามา
มาเกี่ยวกับเรื่องเรื่องพยาน
เพราะว่าเพราะว่าสามคน
เปรี้ยวแจ้เปรี้ยวแจ้เอิญเนี่ยสามารถที่ไปอยู่ที่ว้าแดงได้ตามข่าวเนี่ยนะที่ไปจับมาได้ที่ไปเอาตัวมาได้เนี่ย

อาชญากรหรือว่าเป็นคนที่ไม่ธรรมดา

หรือมีพักพวกเขาอยู่ข้างนอกอยู่เนี่ย
ผมก็ยังกลัวว่ามันจะมีอันตราย
พยานพวกผมที่เขาเป็นพยานให้

คือเปรี้ยวเอิญแจ้แล้วก็วสินเนี่ยนะ
ส่วนอีกคนนึงที่โดนแค่รักทรัพย์คือเบ้นถูกไหมคะ
เบ้นหรืออ้อมถูกไหมคะ

ไม่มีคลางแคลงใจอะไรใช่ไหมคะ?
รู้สึกว่าตัวอ้อหรือว่าอะไรนะอ้อม เบนเนี่ยรู้จักกับวสิน อ้อมหรือเบน

แล้วก็มารับวสินมามาเจอกันอยู่ที่ยิ่งเทพวสินหนีมังเทพ

เราโทรศัพท์มือถือไปขายให้แล้วก็มีการรับสารภาพแล้วก็ไปที่ร้านขายด้วย อ่า
โทรศัพท์เขาสองหมื่นหกพันบาทไปขายสามพันห้า
แต่นี่เขายังปฏิเสธนะ แต่สารก็ยังไม่ให้ประกันตัว
แม้ว่าจะเป็นข้อหาที่ดูไม่แรงแต่ลักษณะว่าเป็นแก๊ง
เขาเขารู้เห็นกันหมดว่าเขาวางแผนแบบแบบไหนแต่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่ว่าร่วมร่วมกันฆ่า

เบ้นอะ เขารู้เห็นหมด แต่เขาอาจจะอยู่นู่น อ่า อ่า

ตอนก่อนหน้านี้ที่คุณแม่คุณพ่อบอกรายการเนี่ยเอ่อ
แคลงใจคนที่เป็นอดีตคนสนิทอีกคนนึง

ยังมีไหม ยังคลางแคลงไหมหรือในสำนวนเนี่ยอาจจะมีเพิ่มเข้าไปอีกไหม
ถามผมฮะ ผมยังเขาบอกบอกตรงว่า คนหนึ่งที่โทรให้แอมมาที่ขอนแก่น อะ
ผมก็มีหลักฐานว่าบ๊อบบี้นี่แหละ นะบ๊อบบี้นี่แหละ
ที่เป็นคนโทรหาแอมตอนที่แอมมามี สามีแล้ว อ่า อ่า
ก็มีบ๊อบบี้นี่แหละโทรโทรเข้ามา
แล้วเดี๋ยวแล้วตัวของบอบบี้เนี่ยยังจะต้องเกี่ยวในข้อสงสัยคลางแคลงใจอะไรอีกไหม

เราไม่รู้คิดว่ายังไงก็พูดก็พูดง่ายก็คือเหมือนว่า

แต่ว่าไม่ได้มีน้ำหนักมากพอที่จะถูกกล่าวหาถูกไหมคะ
ต้องบอกตรงว่าตอนนั้นเขามีสามีแล้ว
เขาอยู่กับสามีแล้วเนี่ยได้มาขอนแก่นเนี่ย
ก็มีบ๊อบบี้คนหนึ่งแหละที่เป็นคนโทรตามเข้ามา

แต่ว่าเราก็ไม่มีหลักฐานที่ไปปักปำเขาหรอก

อาจจะมีส่วนที่ทำให้แอ๋มได้ลงมาขอนแก่น

แค่เราถามว่าข้อสงสัยตอนนั้นเนี่ย
เมื่ออ่านสำนวนแล้วเนี่ยยังไงก็ยังไม่รวมบ๊อบบี้ถูกไหมฮะ อ่า ใช่ค่ะ
แต่จะเป็นพยานในชั้นศาลหรือเปล่าไม่รู้เนาะ

กำลังจะถามว่าเอาอย่างนี้มาถึงตอนนี้ค่ะ
ในระหว่างนี้เนี่ยที่เว้นกันมาอยู่หลายเดือนเหมือนกันนะ
คุณพ่อคุณแม่ขออนุญาตถามตรงนะคะคือเนื่องจากเห็นเป็นคนจังหวัดเดียวกันอาจจะรู้จักกันบ้างหรือเปล่าดิฉันไม่ทราบนะคะ
แต่ว่า ครอบครัวผู้ต้องหาญาติพี่น้องเนี่ยเคยมีการติดต่ออะไรมาที่ครอบครัวแอ๋มไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มี
เราเราก็อยากให้มีนะ เราอยากให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นหน่อยว่า เอออย่างอย่างอย่างน้อยๆก็ก็กู้ความรู้สึกของเราคืนมาได้บ้าง
จากน้ำใจจากกำลังใจที่ญาติพี่น้องสี่ห้าคนที่ทำลูกแล้วเนี่ย
แต่เราก็ไม่เคยได้กำลังใจจากตรงนี้มาสักคน
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของแจ้ของเอิญวสินของอ้อมของเปรี้ยวเนี่ย
มีแต่ทำให้เราเสียความรู้สึกหลายเรื่อง
ทุกอย่างคือเขาไม่มีน้ำใจที่จะมาแสดงความเสียใจอะไรกับเราสักคน
จนกระทั่งที่จะทำบุญร้อยวันอะ เอาตรง
ก็ยังไม่มีใครที่จะมาถามว่าจะทำวันไหน
เอาสั้นเลยผม เพราะว่าหมดเวลาแล้วค่ะ
ของลูกเราเนี่ยเป็นฝ่ายเสียหาย เราก็ว่าลูกเราดี อืม
แต่ลูกเขาเป็นฆาตกรก็ยังว่าลูกเขาดีเลย
เขาไม่เคยสำนึกผิดไม่เคยคิดจะมองในฝ่ายที่เสียหาย

จัดงานจัดบุญอะไรเนี่ยร้อยวัน
จะทำบุญร้อยวันให้น้องแอ๋ม
วันที่เก้ากันยาที่จะถึงที่วัดตีพาราศรีมาเขต
นะครับ พระนครศรีอยุธยา อำเภอลาดบัวหลวงครับ จังหวัด อ่า
ค่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรคืบหน้าไหม
แต่ยังไงเดี๋ยวเราอาจจะได้คุยกันเป็นระยะของคดีนี้

ทางการเมืองของคุณยิ่งรักจะออกมาเป็นแบบไหน
กับไทยรัฐทีวีรวมถึงในรายการถามตรงด้วยค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ